พ่อเปิ้ลนะคะแล้วก็แม่จูนเนี่ยแล้วก็น้องสี่อเนี่ยเดินทางกลับมาจากเมืองนอกเมืองนา
ตบมือให้ลูกหน่อย เก่งมากเลยนะคะ คือมีผู้ใหญ่ใจดีนะจัดต้อนรับไปเลยค่ะ

รวมไปถึงออก้าลูกชายคนเก่งของพ่อเปิ้ลด้วย

เป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในการแข่งเจสกีโลก

อายุน้อยมากแต่ว่าใจมันสู้จริง

เปิ้ลบอกว่าความรู้สึกนะที่ร้องไห้ในวันนั้น

ภาพ เอ อ มีคนไป สัมภาษณ์แล้วน้ำตามัน ไหลออกมาจริง ๆ มันตื้น ตันค่ะน้ำตาแตกเนาะ Well, congratulations ครับขอบคุณครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่เปิ้ลด้วยนะฮะ
ไม่คิดว่าลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบจะสานฝันตัวเองให้เป็นจริงได้
พ่อยอมรับเลยว่าที่ลูกมาทำตรงนี้
มันแบบว่ามันสนองความฝันพ่อมาก
หนุ่มน้อยออก้าค่ะเผยกับแม่จูนนะ
อัดฉีดเป็นรองเท้า แล้วก็เติมเงินเกม สามร้อย ให้เท่าไหร่
บาท กำลังน่ารัก เลย เออ สามร้อยบาทเอ็นดู มักน้อยมักน้อย
แต่ว่านี่ได้แชมป์โลกมาแล้ว
เขาบอกเขาจะอัดฉีดเพิ่มเหมือนกันนะ
จากสามร้อยเป็น สองพัน บาทไปเลย

พร้อมกันนั้นนะคะครอบครัวศรีอค่ะยังตั้งเป้ารักษาแชมป์สิบสมัยไปเลย

ถึงว่าตอนนี้นะจะยังไม่ได้รับรางวัลนะคะ
แต่ว่าทางสมาคมจะอัดฉีดให้ในภายหลังนะคะ

มองหน้ากันแล้วก็อ้าวเธอจ๋า
จูงมือกันไปรำแก้บนกันดีกว่า

ไปรำแก้บนที่พระพรมเอลวันค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อเปิ้ลแม่จูนหน่อยค่ะ

อก้าเอ่อทำไมถึงอยากได้แชมป์โลก
ก็อยากให้ฝรั่งรู้จักไทยเยอะมาก
แล้วก็ไปเที่ยวไทยให้เยอะมากขึ้น
ไม่ค่อยอัดแต่แม่เนี่ยอัด

แม่ให้อะไร ก็รองเท้าเติมเกมเงิน

พ่อกับแม่จะจะไปรำแก้บนที่
พระพรหม ลูกเข้าที่หนึ่งจริงๆก็เลยหันมองหน้าแม่ คือก่อนหน้านี้นะคะพ่อเปิ้ลพ่อเปิ้ลเนี่ยไปรำมาแล้วรอบนึง ใช่ ที่แต่งหน้าแต่งหญิง

ที่เดิมเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าคราวนี้คือดับเบิ้ลไงระดับโลก

จูนเนี่ยค่ะบอกว่าทำใจแล้ว

สิ่งที่ดีเพราะว่าบนบานสารกล่าวไว้แล้ว
แล้วลูกทำได้ความสามารถน้องออก้าเก่งมากจริงนะคะ

คือออก้าเนี่ยเรียกร้องมากบอกว่าอยากกินวิงแซ่บ
กลับมาไทยนะพุ่งเข้าไปเลยร้านไก่ทอดชื่อดัง

ก้าเนี่ยฟาดไปสิบสี่พี่เปิ้ลฟาดไปสองนะ
เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้
ขอให้คว้าแชมป์โลกยาวไปเลยตลอดทัวร์นาเมนต์นะจ๊ะ